ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณบินบรรลือฤทธิ์นะครับ ดารานักแสดงดังกู้
ที่เกิดขึ้นเรื่องราวที่ไปให้ความคิดเห็นทางด้านการเมืองนะครับ
ปกป้องสถาบัน การที่บอกว่าถ้าเห็นเด็กที่จาบจ้วงเนี่ย
ก็อยากจะเข้าไปตกไปตบอะไรพี่บินก็ชี้แจงไปหมดแล้วนะครับ
แล้วก็ขอลาออกจากทางร่วมกระตันยู

แต่ว่า เอาตรงนี้ก่อนนะครับ
วันนี้มีคนหนึ่งที่บอกว่าได้ฟังสิ่งที่

พูดถึงเรื่องสถานการณ์ทางการเมืองแล้วก็ทนไม่ไหว
บอกว่าเขาขออัดคลิปแล้วก็ขอเชิญหน่อย
จะขอเชิญหรือว่าจะเรียกว่าท้าก็ได้นะฮะ
นี่ครับ นายเมธีอมรวุฒิกุล
ท่านผู้ชมยังจำได้ไหมฮะเป็นอดีตดารานักแสดงดัง
เป็นอดีตแนวร่วมนปชห่างหายจากแวดวงการเมืองไปนานพอสมควรนะครับ
ได้แชร์คลิปของนายเมธีนะครับอดีตแนวร่วมนปชนะฮะ
พูดถึงฝาแฝดท็อปไทยบินเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับ
พร้อมกับระบุข้อความว่าเมธีฝากถึงแฝดคู่นี้นะครับ
ลักษณะเหมือนกับบอกว่าทนไม่ไหวที่บอกว่าจะไปตบเด็ก
ก็เลยอยากจะท้าเจอแทนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวฟังแล้วกันนะครับ ได้ ไอ้คู่แฝดนรกนั่นน่ะไอ้ขี้โกงติดการพนันน่ะ ไอ้คู่แฝดนรกที่มันทำงานอยู่กับมูลนิธิที่มันโกงไปห้าร้อยล้านนั่นน่ะ ผมอยู่นี่เนี่ยมาเลยอย่าไปตีเด็กผมเนี่ยเป็นตัวแทนเด็กเลยบอกว่าผมผมเป็นพี่ชายเขาก็ได้อะ
มาเลยผมรอผมพร้อม
ถ้ามึงบอกว่ามึงอายุห้าสิบกว่ามึง มึงอายุมากกว่ามึงแก่กว่า
มึงตบได้เฉพาะเฉพาะเด็กไม่เป็นไรกูต่อมึงอะคู่แฝดมึงมาเลยสองคน
อย่าไปตีน้องตีเด็กเลย นัดมาเลย
แล้วเงินก็เป็นการกุศลเลยอะดีดีด้วยได้ได้สองเด้งด้วย
คือคุณก็ได้คุณก็ได้ได้ระบายอารมณ์ใส่ผมนึกออกไหมผมไม่เก่งอะไรหรอก
แต่ผมไม่ยอมแค่นั้นเอง อันนี้เป็นสิ่งที่เขาพูดผ่านคลิปมานะ ก็ต้องรอฟังทาง คุณบินหรือว่าคุณเอกพันธ์จะว่าไม่ว่าอย่างไรนะครับท่านผู้ชมครับแต่คนก็มาแสดงความคิดเห็นเยอะเกี่ยวกับการออกมาลักษณะพูดจาลักษณะแบบนี้นะครับ ในส่วนของค่ะ ค่ะ
ฤทธิ์นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับ ได้ไลฟ์เฟซบุ๊กใน เฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับนี่ฮะ แล้วก็เป็นคลิปที่ยาวสักเจ็ดนาทีกว่านะครับโดยได้ไล่เรียง เกี่ยวกับเรื่องของทัวร์ลง ที่กำลังประสบ
อยู่ในตอนนี้นะครับพี่บินก็ยืนยันนะครับว่า รักสถาบัน แล้วก็จะปกป้องสถาบันต่อไปแต่หลังจากนี้
ชูนิ้วหรือทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเกี่ยวกับสถาบัน ก็จะนิ่งเฉยแล้ว ไม่อยากให้มีปัญหาอะไรตามมาอีกนะครับ
ปล่อยให้เวรกรรมเนี่ยเล่นงานคนคนนั้นแทนนะครับ
คุณบินก็ยอมรับว่าก็รู้สึกผิดนั่นแหละที่ตอนนั้นพูดไปด้วยความโมโห
แต่ยืนยันว่าคงจะไม่ไปไล่ตบเด็กอะไรอย่างแน่นอนนะครับ
ส่วนคนที่ฝากมาถึงขั้นท้าต่อยเนี่ยไม่ต้องท้าหรอกนะ

แต่ถ้าจะต้องต่อยก็ขอแบบตัวต่อตัวก็แล้วกัน
เดี๋ยวฟังนะฮะ
แม่ วันนี้ โชคดีของผมมากเลยครับ ทัวร์ลงเต็มใช่นะครับ
ทำไม การที่ผมออกมา
ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ มันเป็นเรื่องความผิดร้ายแรงมากเลยเหรอครับ
ทำไมครับ มันเป็นอะไรนักหนา เข้ามาด่าเข้ามาว่า
ใครมาสนับสนุนผมมาเชียร์ผม หรือว่าใครที่รักษาเอ่อรักพระมหากษัตริย์ก็ไปไล่ด่าเขาว่าเขา
แล้วต่อไปนี้ผม พยายามจะตั้งสติ ถ้าผมเห็นคนแบบนี้หรือใครที่ทำกับ องค์พระมหา
ผมจะไม่ไม่เข้าไปยุ่งอะไรผมรู้ว่าผมปล่อยให้เป็นเวรกรรม

เราไม่ได้ฝักใฝ่สีใดสีหนึ่ง
ผมต้องการให้สีเหลืองเป็นสีที่บริสุทธิ์สำหรับสถาบันพระมหากษัตริย์
แต่ที่ผมมาพูดว่าด้วยความโมโหอันนั้นผมผมยอมรับว่าผมผิด
ผมผิดว่าด้วยความโมโหที่พูดออกไปว่าผมจะตบเลย
แต่ไม่ใช่ไปตบเด็กครับอย่าเอาความที่ความโยงนะครับมามาร่วมกับเด็กเลย
ก็วันนี้ บินบรรลือฤทธิ์ยังเชิญชวน ประชาชนทุกสาขาอาชีพดารานักแสดงนักร้องนะครับ
ร่วมกันเฝ้ารับเสด็จนะครับในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
วันนี้ที่หน้าวัดพระแก้วนะฮะพร้อมกับย้ำว่าตัวเองไม่ได้ฝักฝ่ายฝ่ายใดนะครับ
แต่ว่าการมาเจอกันก็แค่อยากจะใส่สีเหลืองที่เป็นสีของสถาบันพระมหากษัตริย์
สีชมพูก็เป็นสีที่สบายตานะครับแล้วก็เคยเห็นในหลวงราชการที่เก้า
ท่านทรงสวมสีชมพูอยู่บ่อยจะได้รำลึกถึงพระองค์
อันนี้คุณบินบอกนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ก็มีคนที่เข้ามากดไลค์
คนที่ออกมาให้กำลังใจแล้วก็ยืนยันว่าบินบรือฤทธิ์เนี่ย
ช่วยเหลือคนโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนช่วยเหลือสังคมจริงก็มีเยอะ
ค่ะ อ่าอย่างเช่นอดีตนักร้องลูกทุ่งที่เคยได้รับความช่วยเหลือนี่ฮะ
แสงสุรีรุ่งโรธนี่ก็ออกมาพูดถึง วันนี้เราก็เจออีกคนนึงนะฮะ
ก็คือตายสายทานนิยมการนะฮะดาราสาวชื่อดังอดีตนางเอกสาวชื่อดัง
คุณจักรีนก็ได้ไปเจอนะครับ
แล้วก็บอกว่าเคารพการตัดสินใจของพี่บินนะครับ
เปลี่ยนจากการทัวร์ลงมาเป็นให้กำลังใจดีกว่า
ส่วนหนึ่งพฤศจิกายนนี้ยังไงก็ไปอยู่แล้ว
จะต้องไปทำหน้าที่ในการช่วยเหลือพยาบาลผู้เจ็บป่วย
เป็นเรื่องของความเห็นที่แบบอาจจะไม่ตรงกัน วันที่หนึ่งไปไหมคะที่นัดรวมพล วันที่หนึ่งยังไม่แน่ใจค่ะว่าติดงานหรือเปล่า แต่ว่าตัวพี่ต่ายเองปกติแล้วก็จะอยู่ในรถพยาบาลค่ะ อืมค่ะ